ตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
เมื่อวานที่เราเล่าไปว่ามีผู้ปกครองของนักเรียนเป็นนักศึกษาชายชั้นปีหนึ่ง
สถาบันแห่งหนึ่งย่านสามเศษ
คุณพ่อเนี่ยพาลูกชายไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับรุ่นพี่ค่ะ
รุ่นพี่เนี่ยรับน้องรุ่นน้องชั้นปีหนึ่งด้วยวิธีการที่โหดเยี่ยมมาก
ทั้งทุบทั้งตีเอาน้ำตาเทียนหยดตามตัวแล้วทำแบบนี้ ทุกวัน
ดูตัวของน้องสิมีแผลขนาดนี้ทุกวันแล้วก็ไปรับน้องกันนอกสถานที่
เหมือนรุ่นพี่มีบ้านเช่าอยู่หลังนึงหลังเลิกเรียนก็เนี่ยไปรับน้องกันวันหนึ่งสามชั่วโมง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายอยู่แบบเนี้ย แล้วไม่ได้มีน้องคนนี้คนเดียว
มีรุ่นน้องคนอื่นที่โดนรับน้องแบบนี้จนทนไม่ไหวหลายคนมากลาออกกันไป
รวมน้องคนนี้นะสิบเก้าคนสำหรับสาขานี้เหลือเรียนกันอยู่ไม่ถึงสิบคน
คุณพ่อของน้องบอกว่าจะเอาผิดกับรุ่นพี่ให้ถึงที่สุด
ตอนแรกเนี่ยถามไปทางสถาบันการศึกษาทางสถาบันบอกว่าไม่รู้เรื่อง
เพราะว่าไปรับน้องกันหลังเวลาเรียนไปรับน้องกันนอกสถาบันสุดท้ายแล้ววันนี้นะคะ
ทางรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครออกมาชี้แจงนะคะ
รองศาสตราจารย์สุพัตราโกศยกานนท์ออกมาบอกว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ยืนยันว่าจะให้ความคุ้มครองนักศึกษาที่ถูกทำร้ายร่างกายในครั้งนี้เพราะน้องๆเหล่านี้ ไม่จำเป็นจะต้องลาออก
เพราะว่าถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายทางมหาวิทยาลัยต้องช่วยเหลือคุ้มครองในส่วนนี้
ดังนั้นรักษาราชการแทนอธิการบดีบอกว่าเดี๋ยวดูแลให้แล้วก็มีมาตรการลงโทษรุ่นพี่ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย
ถ้าการสอบสวนของคณะกรรมการแล้วเสร็จโทษสูงสุดก็คือไล่ออกนะคะ ให้รอเจ็ดวันค่ะจะมีความคืบหน้า
ตอนนี้สั่งการให้พักการเรียนหนึ่งภาคการศึกษาเอาไว้ก่อนส่วนสิทธิ์เก่าที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่จบไปแล้วอะค่ะ
แต่ยังเข้ามายุ่งมาเป็นรุ่นพี่มารับน้องโหดอะไรอยู่เนี่ยนะก็ให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วจะมีคำสั่ง
ห้ามศิษย์เก่าเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่มหาวิทยาลัยอีก ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณจอมขวัญได้สัมภาษณ์รองศาสตราจารย์สุภัทราด้วยนะคะ เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตามประวัติแล้วเนี่ยย้อนกลับไปปีที่แล้วสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ยนะคะมีแบบนี้ในมหาวิทยาลัยไหมคะอาจจะอาจจะไม่ต้องสาขานี้คณะนี้ก็ได้แต่มีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเรื่องการรับน้องรุนแรงอย่างนี้ไม่มีค่ะ
งั้นเอาใหม่ค่ะอาจารย์ค่ะในในส่วนของคณะนี้เนี่ยนะคะที่ได้ข้อมูลมาคือรุ่นพี่ปีสองไม่มีเลยนะคะแปลว่าอย่างน้อยปีที่แล้วเนี่ยมันต้องเกิดสิคะ
ไม่ใช่ค่ะ สาเหตุที่ไม่ไม่ไม่มีปีที่แล้วเราไม่ได้รับนักศึกษาสาขานี้เนื่องจากจำนวนนักศึกษาน้อยอะค่ะ ยังไงคะ
ถามถึงตัวกิจกรรมนะคะกิจกรรมเนี่ยทางคณะบดีก็ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นในคณะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ เพราะเท่าที่ทราบเหมือนกับไม่ได้เกิดในคณะนะคะ มันเกิดนอกมหาวิทยาลัย
แต่ทีนี้มีมีในส่วนของทั้งตัวผู้เสียหายเองนะคะแล้วก็จากปากคำของคนในรั้วมหาวิทยาลัยที่ทำงานในรั้วมหาวิทยาลัยเองนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับคุณพลสิงห์ไว้เนี่ยบอกว่ามันเกิดในรั้วมหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็ตำรวจเองก็ได้ข้อมูลนี้ว่าเกิดในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์เด็ก
ที่เกิดก็คงเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการ เขาเรียกอะไรให้วิ่งให้วิดพื้นให้อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะแต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบไหมคะภายในนะคะ

คือน้องเนี่ยเขาตัดสินใจนะคะว่าเขาจะไม่เรียนที่เดิมคำถามคือตอนนี้สามารถจะบอกได้ไหมคะว่าน้องมีมีทางเลือกไปที่ไหนอีกได้บ้างคะ
อ๋อค่ะก็เมื่อกี้ที่ได้คุยกับน้องน้องบอกว่าน้องจะอยากจะไปอยู่ราชมงคลอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
มหาวิทยาลัยก็จะติดต่อให้ค่ะ
ถ้าสมมุติไปอยู่ในในเครือราชวงศ์อื่นเนี่ยนะคะคำถามคือว่ารุ่นพี่อย่างรุ่นพี่ปีสามเขาเขาจะเป็นเพื่อนเป็นเครือข่ายกันหมดไหมคะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า จากที่นี่ไปที่นู่นคืออาจจะไม่ได้มีกิจกรรมแต่ว่าเอ๊ะจะมีความขัดแย้งไม่พอใจกันหรืออะไรยังไงไหมคะ
อืม อันนี้ก็ตอบแทนไม่ได้ แต่ก็คิดว่าไม่ไม่น่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นมีที่ไหนมีเรื่องราวอะไรแบบนี้ค่ะ อืม
ส่วนรุ่นพี่ที่ก่อเหตุเนี่ยสี่คนไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะฮะเป็นปีสามนะฮะ อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเอาแล้วปีสองไม่รับปีหนึ่งทำไมปีสามมารับปีหนึ่ง เขาไม่มีปีสอง ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนสมัครสาขานี้ไม่ถึง
เขาก็เลยก็เลยข้ามเว้นวักไปปีนึง
ก็เลยเป็นปีสามกับปีหนึ่งสี่
คนนี้มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
โดยยอมรับว่าจัดกิจกรรมรับน้องนอกสถานที่จริง

วิธีการทำร้าย เรื่องการก่อเหตุ
พวกนี้กำลังขยายผลอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอการตรวจร่างกายจากผู้เสียหายให้มายืนยันด้วยนะครับ
ส่วนบ้านที่ผู้เสียหายบอกว่าพาถูกพาไปทำร้ายร่างกายพบว่าเป็นบ้านของหนึ่งในรุ่นพี่ที่เขาเช่าไว้อยู่
ไม่ได้เช่าเพื่อก่อเหตุโดยเฉพาะแต่พวกนี้มันเอามาใช้ก่อเหตุ
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วเดี๋ยว ถ้าสอบสวนเสร็จก็จะให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อน
เพราะว่าคดีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะครับแล้วก็เห็นว่าไม่มีเจตนาหลบหนี
ก็เป็นคดีนะน้องอย่าไปทำ